เสียยศพ่อเสียบีเมาเท่นบีผับจะได้ประกันตัวไหม
คือญาติของผู้เสียหายเนี่ยเขายื่นคัดค้านการประกันตัวนะครับ
นี่คือเหตุการณ์ช่วงที่ตำรวจนำตัวนายสมยศปั้นประสงค์อายุห้าสิบห้านะครับ
หรือว่าเสียบีพ่อของเสียบีขออภัยนะครับ
ออกจากสภ.พลูตาหลวงไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยา
ไม่ยอมตอบคำถามนักข่าวเลยนะครับสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด
เมื่อคืนเสียยศเนี่ยถูกแยกขังเดี่ยวนะมีสิบเวรคอยสังเกตนะครับ
อยู่ตลอดเวลาเนื่องจากทนายส่วนตัวบอกว่า
เสียยศเนี่ยมีโรคประจำตัวนะมีโรคหัวใจมีโรคเบาหวาน
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับทีมทนายความส่วนตัวกับญาติผู้ต้องหา
ใช้เงินหนึ่งล้านบาทยื่นประกันตัวในชั้นศาล นะฮะ
ส่วนนายรณรงค์แก้วเพชรทนายความของกลุ่มผู้เสียหายในฐานะนะครับ
ที่เป็นผู้แทนนะฮะมาช่วยคดีนี้เนี่ยยื่นคัดค้านการประกันตัวครับ
เกรงว่าเดี๋ยวจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะครับ ล่าสุดครับ
เมื่อเวลาสี่โมงเย็นที่ผ่านมานี้เองครับศาลจังหวัดพัทยาพิจารณาแล้วมีคำสั่ง
อนุญาตครับ อนุญาตให้ประกันตัวและปล่อยตัวชั่วคราวเสียยศ
หรือว่านายสมยศปั้นประสงค์นะครับ ระบุเงินประกันเนี่ยหนึ่งล้านบาท
และต้องติดกำไร อี เอ็ม ด้วยนะเงื่อนไขมีหนึ่งห้ามยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
หรือก่อเหตุร้ายประการอื่นสองให้ผู้ต้องหามารายงานตัวเมื่อครบฝากขัง
ครั้งที่สองครั้งที่สี่และครั้งที่เจ็ดครับ
เสียยศได้ประกันตัวครับนะครับเมาเทนบีผับครับ